เสียชีวิตอยู่บนที่นอนสภาพศพก็คือมีดปลายแหลมปักคาอยู่ในปาก

จากการสอบถามนายจักริดจีนพาณิชย์เพื่อนของสามีผู้ตาย
สามีผู้ตายชื่อว่านายธวัชชัยสมปัญญานะคะ
เพื่อนของสามีผู้ตายบอกว่าคนก่อเหตุก็คือนายธวัชชัยสามีผู้ตายนี่แหละ
เพราะช่วงเที่ยงเพื่อนไปหาที่บ้านไปหาที่บ้านนายธวัชชัยจะชวนกินเบียร์
แล้วเพื่อนก็บอกว่าเนี่ยไม่มีแก้ว นายธวัชชัยบอกว่าแก้วอยู่ข้างบน
แต่เพื่อนบอกว่าตอนคุยกันนายธวัชชัยมีอาการแปลกมาก
สั่นลุกลี้ลุกลนตลอดเวลาเพื่อนก็ขึ้นไปบนบ้านไปเอาแก้ว
ยังไงรู้ไหม ขึ้นไปบนบ้านปุ๊บ เจอร่างของนางสาวเอถูกมีดแทงอืม
ปักคาปากนอนเสียชีวิตอยู่บนบ้านอะ หมายความว่าแทงเมียตัวเองเสร็จอ๋อ
ไม่ได้ไปไหน ยืนอยู่ด้านล่าง เพื่อนมาหาก็ปล่อยให้เพื่อนขึ้นไปด้านบน ครับ อืม
ทั้งทั้งที่เมียนอนตายอยู่ข้างบนอะ ไม่ก็จังหวะทำร้ายเมียจนตายเสร็จแล้วก็
ทำอะไรไม่ถูกเออเนี่ย เพื่อนมาพอดีก็เรียบร้อยเลย ทีนี้ค่ะเพื่อนก็เลยต้องวิ่งลงมาข้างล่าง
แล้วก็ไปบอกญาติว่านายธวัชชัยแทงภรรยาเสียชีวิตแล้ว ญาติญาติก็พานายธวัชชัยไปที่บ้าน ครับ
ฝั่งตรงข้าม ช่วยกันพูดช่วยกันปลอบใจ ญาติก็โทรแจ้งตำรวจให้มาจับตัวเนี่ยค่ะ
นายธวัชชัยรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือแทงปากเมียตัวเองจริงๆเพราะทะเลาะกัน
จากความหึงหวงคือภรรยาหึงหวงแล้วก็ด่าทอเขาอ้างแบบนี้นะเขาอ้างว่าเขาทนไม่ไหว
เมาด้วยก็เลยก่อเหตุนี้ ญาติพี่น้องที่อยู่บ้านใกล้ๆกันก็บอกว่าเมื่อคืนก่อน
ได้ยินเสียงทั้งคู่ทะเลาะกันนะคะได้ยินเสียงทะเลาะกันดังตั้งแต่ตีสองนะ
เสียงดังอยู่สักพักก็เงียบไปก็คิดว่าจะหลับกันไปแล้วไม่คิดว่าทะเลาะกันจนฆ่ากันตายแบบนี้ค่ะ
เงียบหายไปคือแทงกันตายแล้ว อืม